เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับ เด็กครับพี่บุ๊คพี่น้ำแข็งนะ ครับ
คือมีน้องสองคนนะเขาก็เหยียบหลังให้คุณตาอยู่
เหยียบหลังไปแล้วเห็นขวดโหลมีมะยมดองอยู่
แบบนี้ อ่านี่หยิบขวดมะยมดองเมื่อกี้ ติดคอ ครับ
ติดคอน้องอะคุณผู้ชม เสียชีวิตเลยครับโอ้โหน่าเศร้าฮะ
เนี่ยขวดโหลเนี่ย มะยมลูกเล็กเนี่ยใครจะไปนึกว่าทำให้น้องวัยสองขวบเสียชีวิตเลยครับ
เรื่องนี้ต้องเตือนไปอุทาหรณ์นะ
นักข่าวรับแจ้งปุ๊บก็ไปเลยเหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่สิบสาม
บ้านกระหวันอำเภอขู่ขันที่ศรีสะเกษครับ
ตอนไปถึงดูบรรยากาศสิคุณผู้ชมโศกเศร้าครับ
เขาจัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับน้องเมย์
ก็ตั้งศพน้องเมย์พร้อมกับของใช้เด็กเครื่องเล่นตุ๊กตาตัวโปรดนะ
ญาติยังทำใจไม่ได้เลยครับ
มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แค่สองขวบสองปีเองเท่านั้นเอง
วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบสี่กรกฎาคม
น้องเมย์กับพี่ชายน้องเมย์ก็ยืนเหยียบหลังให้คุณตาอยู่
ระหว่างนั้นก็ลงไปหยิบมะยมดองอยู่ในโหลขวดใหญ่เลยนะมากินไปด้วย
จังหวะเหยียบเหยียบไปพลางกินมะยมไปพลาง
ติดคอน้องเมย์สิ
ทุกคนพยายามจะพาน้องเมย์ส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้ว
แต่ว่ามันมีปัญหาแบบนี้คุณผู้ชม
นี่แหละฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่นะคุณ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำการเลยแม้แต่คนเดียวครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ย
ทำยังไงดีตัดสินใจขับรถไปที่โรงพยาบาลวังหินครับ
แม้ทีมแพทย์นำเม็ดมะยมออกมาได้
แต่ไม่มีสัญญาณชีพจรแล้วครับ
แล้วน้องก็เลยเสียชีวิตเลยครับ ฟังคุณยายละมุดหน่อยครับ ค่ะ
ทีนี้เราก็ตกใจพ่อคนก็ตกใจก็เคาะเคาะแล้วมันก็ไม่ออก เคาะอีกอันลูกชายคนโตก็เคาะ มันก็ไม่ออก
เรียกอนามัยไม่มีใครอยู่แต่มีคลินิกอยู่ข้างหลังหมอ หมอใหญ่เขาอยู่ข้างหลังเป็นลูกชายของ ป้าอ่อย ไม่มีมีอยู่ประมาณ ไม่มีเจ้าหน้าที่ อยู่เลยสักคนเลยใช่ไหม ตอน นั้นเวลากี่โมงคะ

เขาก็มาทำเบื้องต้นนั่นแหละแต่มันไม่ออก

มันทำให้นึกย้อนไปนะคุณผู้ชมว่า
แล้วครอบครัวต้องพาไปส่งโรงพยาบาลสตเนี่ย
ไม่มีเจ้าหน้าที่เท่านั้นยังไม่พอ

โดยที่ไม่มีเครื่องกู้ชีพอะไรเลย
ใช่คือครอบครัวสะท้อนมาแบบนี้
สมมุติว่าถ้ามีแบบว่าเจ้าหน้าที่อยู่ที่โรงพยาบาล

ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลในเบื้องต้น

ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหมเกิดเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา
รวมถึงพอไม่มีรถฉุกเฉินรับแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาล
ก็เลยไม่มีใครกู้ชีพอีกระหว่างที่เดินทาง

คือต่อให้ขนาดเป็นผู้ใหญ่
แล้วเวลาเราต้องทำกิจกรรมอะไรที่ตัวเราขยับตลอดเวลา
ก็ไม่ควรทานอะไรเพราะมันอาจจะหลุดพลุบลงไปก็ได้
ไปในหลอดลมอะไรแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายได้
แล้วก็ทางคุณยายฝากไปยังสถานพยาบาลท้องถิ่นด้วยว่า
ควรจะมีไหมเจ้าหน้าที่ที่ประจำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
เพราะคุณยายแกมองว่าวินาทีนั้นถ้ามีเจ้าหน้าที่สักคนนะ
ช่วยเหลือน้องเมย์ไว้เนี่ยอาจจะไม่ลงเอยแบบนี้ครับ
แสดงความเสียใจด้วยจริงครับ ค่ะ